ภาวะขอไปนะคะใช้คำนี้นะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

และเมียบอกว่าจะพาลูกหนี
เขาก็เลยไปหาลูกที่โรงเรียน
จะไปชิงตัวลูกที่โรงเรียน
แต่พกปืนไปด้วยสิคะสองกระบอก
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปรวบตัวแบบนี้ค่ะ
ตำรวจกองปราบได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากแม่และภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อวนายธีรพงศ์เกื้อนุ้ย
หรือว่าหลำอายุ สามสิบสาม ปี
รับแจ้งเหตุแล้วบอกด้วยนะบอกว่ามีปืนอยู่ในรถของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้กำลังจะไปรับลูกอายุเจ็ดขวบที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในท้องที่
ตำบลควนพังอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่คือปืนที่เขาพกไปและมีกระสุนพร้อมใช้งานด้วยนะคะ
นายธีรพงศ์มีความหวาดระแวงว่าภรรยาจะพาลูกหนีกลับนครศรี
นครราชศรีมาค่ะหลังจากทะเลาะกันและบอกว่าจะแยกทางกัน
ขณะที่รับแจ้งความตำรวจกองปราบกำลังทำกิจกรรมอยู่พอดีนะคะ
อยู่ที่อบตควนพังใกล้กับจุดเกิดเหตุวางงานเลยค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุเลยมาเจอรถต้องสงสัยตำรวจแสดงตัว
แต่นายธีรพงศ์ยิงปืนขู่สี่นัดซ้อนที่ข้างโรงเรียนค่ะ

ครูอาจารย์นักเรียนตกใจค่ะ
วิ่งหนีหาที่ปลอดภัยกันจ้าละวันเลยนะคะ
ยังขับรถชนรถตำรวจจนรถตำรวจได้รับความเสียหายด้วย
บอกไม่ไหวแล้วค่ะตัดสินใจยิงล้อรถสกัดไม่ให้หลบหนี
แล้วบุกเข้าไปชาร์จควบคุมตัวเอาไว้ได้
ทีนี้จากการตรวจสอบภายในรถค่ะ มีเพื่อนนั่งมาด้วยนะหนึ่งคนนะคะ
ในรถมีปืนสองกระบอกเป็นปืนพกสั้นขนาดเก้ามม.
กับปืนยาวเดี่ยวลูกกรดจุดสอง
อกจากนี้มียาบ้าด้วยสิบเจ็ดเมตรเงินสดเป็นหมื่น
ตำรวจยึดของกลางทั้งหมดและนำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปจับเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้เห็นรอยยิ้มเขาไหม
ลักษณะคือไม่สลดนะคะยิ้มเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
มาฟังจากปากเขาหน่อยตำรวจก็ถามถ่ายโอ้ดูยิ้มสิฮะ

คือตำรวจก็พยายามจะถามว่ามาก่อเหตุทำไมต้องการอะไร
ก็พูดจาวกไปวนมาอ้างว่า
ผมเพิ่งค้นโทษออกมาจากเรื่องของคดียาเสพติดนะ
แต่ผมมาทะเลาะกับเมียเขาพูดนะลงมือซ้อมเมียมาแล้วนะ
แล้วบุกมาที่นี่เพราะลูกชายเรียนอยู่ที่นี่
ระหว่างนั้นภรรยาเขาก็เลยต้องรีบโทรแจ้งครู

แล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไปช่วยระงับเหตุ
คุณผู้ชมมันโชคดีมากนะที่มันไม่มีเหตุแบบซ้ำรอยเหมือนที่ที่เกิดเหตุที่หนองบรมภู
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้มีคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิตสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับนะฮะ
ยอมรับเลยว่าก่อนเกิดเหตุอ๋อผมเสพยาบ้ามาเม็ดนึง
เออก็เลยเนี่ยเป็นที่มาที่ไปของรอยยิ้มที่

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ทำร้ายใครหรอกนะ
แต่ทำร้ายฉันเวลาทะเลาะกัน

กลัวจะเอาลูกไปอยู่ที่อื่นกลัวจะหนีตีจากกันไป
ก็เลยสุดท้ายก็คลั่งแล้วก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมา
สำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยนะคะ
มีการแชร์เรื่องราวผ่านโลกโซเชียลมีเดียจำนวนมาก
ทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กน้อยในเหตุการณ์
มีการคลาดเคลื่อนว่ามีชายคลุ้มคลั่งเมายาเสพติด
พกอาวุธปืนไปที่โรงเรียนแห่งนี้

ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เดินทางลงพื้นที่เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็ให้ข้อมูลยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นการเข้าตรวจค้นและจับกลุ่ม
สืบเนื่องจากการแจ้งของแม่และภรรยาของผู้ต้องหาจากปัญหาภายในครอบครัว แล้วก็ไปพบในรถนี้นะคะว่ามีปืนด้วย มีการติดยา
ลักษณะคือติดงอมแงมเลยเขาใช้คำนี้นะคะขณะที่ตำรวจจะนำไปขยายผล
เรื่องแหล่งซื้อขายยาเสพติดต่อไปด้วยค่ะ
เรื่องของยาเสพติดนี่มันเยอะจริงนะครับ
ตำรวจเขาก็ปราบปรามยิ่งปราบก็ยิ่งเพิ่ม
ไม่หมดสักทีแล้วมันก็ราคาถูกลงด้วย
แล้วมันก็เข้าถึงกลุ่มของคนอายุน้อยลงน้อยลงเรื่อยด้วย
ช่วยกันปราบปรามให้หมดแล้วกันนะฮะ